มีการโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
แล้วบอกว่าโอ้โหสองข้างทางรถจอดเต็มในซอยไปหมดเลย

จนรถคันบ้านที่อยู่ข้างในเขาเข้าไม่ได้
ก็เลยต้องมีการขับปีนรถกันแบบนี้

เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
ตอนแรกในการโพสต์ในโลกโซเชียล

แคบจัดเพราะรถจอดกันเต็มสองฝั่งซอย

ก็เลยต้องใช้วิธีการโอ้โหปีนกันแบบนี้เลย

หวังว่าจะได้รับการแก้ไขจากส่วนที่เกี่ยวข้อง

เจ้าของเฟซบุ๊กยังได้ถ่ายคลิปถนนในซอยมาให้ดูด้วย
ซึ่งก็พบว่ามีรถจอดริมถนนทั้งสองฝั่งเต็มไปหมดเลย
ส่งผลให้ผู้ใช้รถไม่สามารถขับสวนกันได้

แล้วบางครั้งมันอาจจะเกิดการปีนกันแบบเมื่อสักครู่นี้

มันก็เลยงงไงว่าจะเอารถคันข้างที่ทำเป็นถนน

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปติดต่อสอบถาม
ต้องสอบถามต้องตรวจสอบให้รู้เรื่องว่า
โอ้โหจะมีการขับรถปีนกันแบบนี้เลยเหรอ
มันไม่ใช่ในหนังนะนะครับปรากฏว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราตรวจสอบไปยังพันตำรวจตรีวุฒิชัยนันทโชธสารวัตรสอบสวนสภ.บางเสาธง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม โดยรถคู่กรณีที่เสียหายทั้งสองคัน
และตำรวจก็ชี้แจงบอกว่านี่คุณมันไม่ใช่เป็นการขับและปีนแบบนี้ เหมือนในที่คุณคิดหรือเหมือนในหนัง
เจ้าของรถเป็นผู้หญิงขับมาคนเดียวและระหว่างนั้นโทรศัพท์มือถือหล่นครับ
เธอก็เลยก้มเก็บเท้าเนี่ยมันก็ไปเหยียบคันเร่งคุณคิดดู นี่ไง เรื่อง ของหล่นอีกแล้ว นะครับ อืมนี่ไง เหมือนกันเลยเออ
เท้าไปเหยียบคันเร่งทำให้รถของเธอพุ่งไปปีนรถคันที่เขาจอดอยู่ริมถนน
ตำรวจยืนยันว่าขณะนั้นไม่มีรถขับสวนทางกันจนต้องเบี่ยงต้องหลบต้องปีนกันแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของรถกระบะอิซูซุสีขาวเนี่ยก็ตกลงชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถคู่กรณีทั้งสองคัน
คือฮอนด้าสีเทาแล้วก็โตโยต้ายาลิสที่จอดอยู่นะครับ
นอกจากนี้พันตำรวจตรีวุฒิชัยยอมรับนะครับว่าซอยเอ็มไทยเมนสองเนี่ยมันมีถนนที่ค่อนข้างแคบจริงๆ
รถขับสวนกันได้สองช่องทางก็จริงแต่มันมีรถที่จอดอยู่ริมถนนตลอดสองข้างทางเลย
โดยจากการตรวจสอบพบว่าบริเวณนี้เต็มไปด้วยอพาร์ตเมนต์หอพักซึ่งไม่มีที่จอดรถ
ทำให้ผู้พักอาศัยต้องนำรถมาจอดข้างทาง
รวมทั้งยังมีรถของพนักงานบริษัทมาจอดกันอีกด้วยนะครับ
โดยตำรวจตอนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณ
ซึ่งตำรวจจราจรสามารถออกใบสั่งจับปรับตามกฎหมายย่อมทำได้
แต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะไม่มีที่จอดรถจริง
เบื้องต้นนะครับตำรวจก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่อบตบางสาวทง
ตัวแทนหอพักแล้วก็ตัวแทนบริษัทห้างร้านต่าง
มาร่วมหาบรือกันเพื่อที่จะดูซิจะหาทางออกกันยังไงดี
จะจัดระเบียบการจอดรถริมถนนกันยังไงดี
เพื่อไม่ให้จอดกันทั้งสองข้างทางจนคนขับรถคันอื่นเขาไปไม่ได้
เท่ากับว่าเป็นปัญหาซ้อนกันสองเรื่อง
คือหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุที่ผู้หญิงคนนั้นก้มเก็บโทรศัพท์เอง
กับสองเรื่องของมีรถจอดทั้งสองข้างทางจนรถสวนกันไปมาไม่ได้นะครับ